ต่อไปดูเรื่องของดราม่าดราม่าเนี่ยมาได้ทุกวงการจริง
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราแม้กระทั่งวงการจับปลายังโดนฮะ ครับ
การจับปลาล้อมตะข่ายจับปลาก็โดนด่าได้เหมือนกัน
เพราะอะไรหนึ่งคุณรวมตัวไงในช่วงโควิดหนึ่งอันตราย
เดี๋ยวให้ดูภาพเคลื่อนไหวจะได้เห็นหลังคาแดง
เห็นพระอุโบสถเห็นสาราริมน้ำเฮ้ยเขตอภัยธานเหรอ
ถูกถูกต้องฮะดูภาพนี้ นี่ไง แผนกล้องไปทางขวา ชัดเจนนะ
นี่แหละฮะเขาเลยด่ากันขลมเลยนี่มันเขตอภัยธาน
แล้วมาจับปลาในหนองน้ำได้ยังไงบางคนจับได้แล้วก็โชว์ปลา
โชว์ปลาตัวนึงเนี่ยน้ำหนักน่าจะสักสี่สิบห้า
สิบอะ ใช่ไหมประมาณนี้ห้าสิบกิโลกรัมได้ครับแต่คนด่าขมเลยจริงๆ
เพราะว่านี่มันน่าจะเป็นเขตอภัยธานไม่ต้องน่าหรอกครับมันใช่
มันคือเขตอภัยธานสองอยู่ในช่วงฤดูปลาวางไข่ด้วย
และสามนี่คือพิกัดอนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำจืด
บางคนบอกผมอยู่ที่นี่มานาน สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ไม่เคยมีการจับปลาขนาดนี้มาก่อน แล้ว เนี่ยมันมหกรรมอะไรถึงมาจับปลากันถึงขนาดนั้น ค่ะ
เชิญด่าเลยแต่อย่าเพิ่งไปไหนด่าแล้วอยู่ที่หน้าจอทีวีเพราะอะไร
กำนันยงจะเล่าให้ฟังกำนันยงรักสารพลกำนันตำบลเหนือ
อำเภอเมืองกาลสินก็คือจังหวัดกาลสินสืบเนื่องจากใช้ภาษาทางการ
เนื่องจากทางตำบลมีโครงการจะขุดลอกคูคลองหนองน้ำ
แต่การขุดลอกคูคลองหนองน้ำภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการขุดลอกเนี่ย
ต้องเอาน้ำออกไปก่อน สูบน้ำออกไปก่อนถึงจะมีการขุดได้ ครับ
ถ้าหากเรายังไม่ฆ่าปลาแล้วปล่อยให้เป็นแบบนี้

โอ้โหแล้วบ่อใหญ่โตขนาดนี้
สุดท้ายแล้วเอางี้งั้นสูบเฉยได้ไหม
ถ้าสูบเฉยน้ำหมดปลาก็ตายอยู่ดี

คุยกับทางประมงฮะประมงอำเภอประมงอำเภอบอกถ้าเจอแบบนี้จับเถอะจับขายได้ไหมกำลังถามต่อขายได้ไหม ขายได้ ทำเถอะเพราะว่าถ้าหากไม่ทำเนี่ยกระบวนการในการทำงานมันจะยิ่งยุ่งยากไปมากกว่านี้ ค่ะ ขายได้เหรอคะ
สุดท้ายแล้วก็เลยมีมติของคนในพื้นที่

จำเป็นต้องให้มีการจับปลาฮะ

จับปลาเพื่อจ่ายเงินคนละ หนึ่งพัน บาท

คนมาก็เอาเอาหนึ่งพันคูณห้าหมื่น

อีกส่วนหนึ่งจะไปซื้อพันธุ์ปลารอบใหม่
หลังจากมีการขุดลอกหนองน้ำอันนี้

ขุดเพื่อเตรียมที่จะสถานการณ์ภัยแรงปีหน้า
หรือเวลาฝนมาเยอะตรงนี้คือแก้มลิง

ดังนั้นทุกคนใจเย็นด่าแล้วก็ด่าไป

คือตอนนี้ซื้อพันธุ์ปลาน่ะทางวัด

แต่ว่าทางพระครูเพิ่นผมได้ยินมาว่า
ได้เงินมาห้าหมื่นก็สิไปให้สิไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยแทนไว้เบิด

คือไม่จับยังไงสูบมันหมดอะ

ยืนยันว่าไม่มีใครจะฟันกำไรหารายได้

แต่ทำแบบนี้เพื่อจะมีการขุดรอกคูคลองขุดหนองน้ำเนี่ย

เตรียมรับกับสถานการณ์น้ำแล้งน้ำมาในปีหน้าต่อไป
มีผักตบด้วยไงก็ต้องแบบลอกออกให้หมดเนอะ